คุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมไป ดูที่ห้าง Terminal Twenty One นครราชสีมาหน่อยค่ะ
พรุ่งนี้จะเปิดใช้บริการวันแรกวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์
แล้วตอนเช้าก็จะมีการทำบุญก่อนช่วงเก้าโมงเช้า

นอกจากจุดที่ห้าง Terminal ทเวนตี้วัน แล้วเนี่ยนะคะยังมีอีกหนึ่งจุด
นั่นก็คือจุดวัดป่าสัทธารวมนั่นเอง
เดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศล่าสุดกันนะคะ
จากผู้สื่อข่าวของเราคุณภูริพัฒน์บุญนิน
รายงานมาจากห้าง Terminal ทเวนตี้วัน ที่ นครราชสีมาค่ะครับ

คุณผู้ชมครับชาวจังหวัดโคราชร่วมกันทำกิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน
ทำความสะอาดบริเวณด้านหน้าห้างเทอร์มินอลเทเวนตี้วัน
รวมถึงพื้นที่อื่นทั่วเมืองโคราชนะครับ
เพื่อเป็นการฟื้นฟูบรรยากาศและสภาพจิตใจของชาวโคราช
ให้กลับมาเข้มแข็งขึ้นโดยเร็วอีกครั้ง
ขณะที่ยอดเงินบริจาคช่วยเหลือเหยื่อในเหตุการณ์ครั้งนี้
พุ่งสูงถึงสามสิบห้าล้านบาทแล้วครับ
ภาพบรรยากาศของชาวจังหวัดนครราชศรีมา
แต่งกายด้วยชุดจิตอาสาพระราชทาน
รวมตัวกันทำกิจกรรมบิ๊กคีนิ่งภายในห้างสรรพสินค้าเทอร์มินอลเทอร์เวนตี้วัน
ซึ่งเป็นสถานที่เกิดเหตุการณ์กาดยิงภายในห้างดังกล่าว

พร้อมกับปรับปรุงสภาพแวดล้อมใหม่ทั้งหมดให้กลับมามีความปกติโดยเร็วที่สุด
โดยก่อนเริ่มกิจกรรมทุกคนยังพร้อมใจกันยืนสงบนิ่ง
เพื่อเป็นการไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์กราดยิงภายในศูนย์การค้า
โดยมีพลเอกศิวะพระมรทัศน์ผู้ประชาการศูนย์อำนวยการใหญ่
โครงการจิตอาสาพระราชทานเป็นประธานเปิดกิจกรรมในวันนี้
โดยจิตอาสาพระราชทานดังกล่าวมาจากทั่วทุกอำเภอในจังหวัดนครราชศรีมา
ส่วนใหญ่มุ่งเน้นไปที่การชำระล้างถนนหนทางต่าง
ปัดกวาดพื้นผิวถนนให้สะอาดเรียบร้อย
กวาดขยะที่ตกอยู่เกลือนกาด
โดยกองทัพภาคที่สองยังจัดโรงครัวพระราชทานมาจัดกิจกรรมเลี้ยง
ขออภัยครับมาจัดเลี้ยงอาหารกลางวันแก่จิตอาสาทุกคน
รวมถึงมีจิตอาสาชาวโคราช
นำน้ำดื่มขนมและอาหารมาแจกจ่ายแก่ผู้ที่มาร่วมกิจกรรมด้วย
หนึ่งในจิตอาสาพระราชทานที่มาร่วมกิจกรรมบอกกับผมนะครับว่า
ตัวเองมาด้วยความเต็มใจเพราะอยากฟื้นฟูบรรยากาศ
และสภาพจิตใจของชาวโคราชให้กลับมาเข้มแข็งอีกครั้ง
พร้อมทั้งเพิ่มกำลังใจให้กับทุกคน
และไม่อยากให้กลับไปพูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นอีก
ยังอยากให้กำลังใจครอบครัวของผู้เสียชีวิต
และผู้ที่บาดเจ็บให้กลับมามีความเข้มแข็งขึ้นอีกครั้ง
ฟังเสียงจิตอาสาพระราชทานคนนี้กันครับ กำลังใจของคนโคราชอะเรามี
ให้กันตลอดอยู่แล้วแต่ว่ากำลังใจต้องเริ่มจากทุกคนที่คือให้ไม่กลับไปพูดถึงเรื่องราวเดิมๆที่มันผ่านมานะคะเพราะทุกคนรู้ว่ามันมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะทีนี้ก็คือเสริมกำลังใจให้ตัวเราเองและคนรอบข้างเราให้พูดแต่สิ่งดีๆเติมกำลังใจให้กันแล้วก็อย่างห้างเทอร์มินอลเองพวกเราก็จะ มาเหมือนเดิมนะคะเหมือนเดิมที่เราพวกเราเคยมาค่ะ ขณะที่ผู้จัดการทั่วไปห้างเทอร์มินอลทเวนตี้วันบอกกับผมนะครับว่า
การจัดกิจกรรมวันนี้นอกเหนือจากจะเป็นการทำความสะอาดแล้ว
ยังเป็นการเตรียมความพร้อมในการเปิดให้บริการห้างสรรพสินค้า
ที่จะเปิดให้บริการวันพรุ่งนี้เป็นวันแรก
และหลังจากได้รับการส่งมอบพื้นที่และตรวจสอบอย่างละเอียด
โดยจะเปิดให้บริการทุกชั้น

พร้อมยังอยากให้ชาวโคราชเชื่อมั่น
ว่าทางห้างมีการดูแลรักษาความปลอดภัย
ทั้งของห้างเองและเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง
ในการดูแลความปลอดภัยให้กับทุกคนด้วย
ฟังเสียงผู้จัดการทั่วไปของห้างสรรพสินค้า

กันให้ชาวโคราชมีความเข้มแข็งขึ้นโดยเร็ว
ขณะที่ยอดเงินบริจาคผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทย
สาขาเซฟวันเลขที่บัญชี

ล่าสุดยอดเงินบริจาคล่าสุดอยู่ที่ สามสิบห้าล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า บาท
ซึ่งเป็นเงินบริจาคจากคนไทยทั้งประเทศ
และทางจังหวัดมีการมอบเงินจัดการศพเบื้องต้น
ให้กับทายาทผู้เสียชีวิตแล้วแปดรายรายละสามแสนบาท
ส่วนที่เหลือจะมีการตามหาทายาทผู้เสียชีวิตต่อ
เพื่อทางจังหวัดจะมอบเงินช่วยเหลือค่าจัดการศพ
และหลังจากนี้ทางจังหวัดจะหารือกันเพื่อนำเงินดังกล่าว
ไปช่วยเหลือทั้งครอบครัวของผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตอีกครั้ง
คุณผู้ชมครับขณะที่สำนวนการสอบสวนของคดีนี้
ผู้ประชาการตำรวจภูทรภาคสามบอกนะครับว่า

คือบ้านพักในค่ายทหารวัดป่าสัทธารวมและห้างเทอร์มินอลทเวนตี้วัน
โดยพนักงานสอบสวนจะรวมสำนวนคดีเป็นคดีเดียวกัน
โดยใช้ห้างเทอร์มินอลทเวนตี้วันชั้นสี่
ใช้เป็นศูนย์การในการสอบปากคำพยานและผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด
โดยมีพนักงานสอบสวนเตรียมความพร้อมไว้แล้วกว่า ยี่สิบ นาย
ขณะที่การรวบรวมพยานหลักฐานนั้น

อยู่ระหว่างการรวบรวมปลอกกระสุนปืนในที่เกิดเหตุแต่ละจุด
เพื่อนำมาเปรียบเทียบเคียงกับอาวุธที่คนร้ายใช้
ตรงกับจำนวนอาวุธที่นำมาออกมาจากคลังหรือไม่
คาดว่าต้องใช้เวลาอย่างน้อย เจ็ดถึงสิบ วัน
เพราะพื้นที่เกิดเหตุนั้นมีหลายจุดครับ
คุณผู้ชมครับการจัดกิจกรรมไว้อาลัยบริเวณด้านหน้าห้างนั้น
จะเสร็จสิ้นในวันช่วงเย็นของวันนี้นะครับ
คุณผู้ชมที่อยู่ใกล้เคียงนั้นยังสามารถมาร่วมไว้อาลัยได้นะครับ
และทางห้างนั้นจะเปิดให้บริการตามปกติในวันพรุ่งนี้ครับ
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากจังหวัดนครราชศรีมาครับ ค่ะ

นี่ดิฉันเข้าไปดูในเพจที่นี่นครราชศรีมา
มีโพสต์หนึ่งคุณสืบสกุลเขาเขียนไว้เขาบอกว่า
ช่วยแชร์รูปแชร์คลิปเรื่องราวดีเข้ามา
จะได้เป็นกำลังใจให้กับผู้บริหารพนักงานแล้วก็ผู้เช่า
คุณเชื่อไหมที่ฉันอ่านในคอมเมนต์อะโอ้โห
คนส่งรูปส่งคลิปมาแล้วบอกว่าที่นี่คือห้างที่สวยที่สุด
อาหารอร่อยอาหารถูกห้องน้ำสะอาดที่จอดรถดี
แล้วก็บรรยากาศดีได้เห็นกำลังใจแบบนี้
อยากให้ที่นี่กลายเป็นจุดศูนย์กลางความสุขของชาวโคราชเหมือนเดิม
คือหลายคนไม่อยากให้ที่นี่เป็นสัญลักษณ์แห่งความสูญ

ก็ต้องร่วมกันในการที่จะฟื้นฟู